เมื่อกี้เราคุยกันไปตั้งแต่ตอนต้นรายการแรก

หนีตายวุ่นไฟไหม้สำเพ็ง

มันน่าจะถึงเหตุการณ์นี้ไหม

แล้วมันน่าจะเกิดไฟไหม้ขนาดนี้ไหม

อันนี้คือตอนยังไม่เกิดไฟไหม้เลยนะเป็นควันแบบนี้มาก่อน
ต้นเรื่องเนี่ย แค่นี้ ค่ะ
นี่คือคนเห็นปุ๊บถ่ายไว้เลยเพราะใจคอไม่ดีแล้ว

ตรงนี้เขาถ่ายอยู่ตั้งนานผมชื่นชมพลเมืองดีที่เขาถ่ายนะนะครับ
นี่เราจะได้รู้เลยนะว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไร
ช่วงเวลานี้ ถ้าสมมุติว่ามีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
หรือว่ามีใครมาซ่อมแซมป้องปรามเหตุ
ไฟมันจะไหม้ใหญ่เหมือนกับลุกอยู่ข้างหลังดอมไหม

แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงแบบก่อนเที่ยงนิดนึง

ใครจะไปนึกว่าความเสียหายจะเยอะได้ขนาดนั้น
คือถ้าเกิดตอนกลางคืนเนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้โหมันเยอะเลยแหละ
ไฟไหม้เยอะแต่นี่เกิดกลางวันอะ
แล้วคือสำเพ็งไงย่านที่คนแบบไปจับจ่ายซื้อของ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์เอาไปดูบรรยากาศหน่อย
พูดไม่ทันขาดคำโคตรอันตรายตรงนั้นอะ
คนยืนอยู่งั้นอันตรายไม่ยอมออกมากัน
วอเจ็ดวอเจ็ด

เมื่อสักครู่เป็นภาพนี้มันน่าจะต้องมาถึงจุดนี้ไหม
นะครับผมตั้งคำถามดังนะครับ
นี่คือบรรยากาศความโกลหนที่เกิดขึ้นประมาณใกล้เที่ยงของเมื่อวานนี้ครับ
เกิดเหตุไฟไหม้ตลาดสำเพ็งครับที่แยกคิคุย่า
เปลวไฟเนี่ยมันไหม้นะครับอยู่ที่ปากซอยอย่างรุนแรงเลยครับ
ดูดูควันสิฮะ ขณะเกิดเหตุไฟไหม้นะครับ
เป็นช่วงที่พ่อค้าแม่ค้าประชาชนกำลังจับจ่ายซื้อของกันเลย
ทำให้ทุกคนวิ่งหนีตายกันอลละหมานไปหมดฮะ
ขณะที่รถดับเพลิงจากบริเวณใกล้เคียงถูกระดมมาทั้งหมดนะครับ
ให้มาช่วยกันระงับเหตุที่นี่
แต่กว่ารถดับเพลิงจะมาถึงครับ
ไฟมันเผาทำลายรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าตึกแถวสามชั้น นะครับ
ที่เกิดไฟไหม้ไปสี่คันแล้วล่ะ
ขณะไฟเนี่ยนะครับมันโหมลามไปบนตึก
แล้วมีเสียงระเบิดตูมตามตูมตามขึ้นดังตลอดเวลา
คุณผู้ชมดูแสงเพลิงดูความรุนแรงของไฟสิครับ
นี่มันเกิดความผิดปกติตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
เห็นไหมว่ามีควันกลุ่นลอยขึ้นมาลอยขึ้นมานะครับ
หม้อแปลงเนี่ยตอนแรกก็เป็นควันจาง
แต่สักพักควันเริ่มขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขณะนั้นผู้โพสต์ก็ไม่คิดว่า
ไฟมันจะลามมันจะไหม้ขนาดนี้ครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ

มันเป็นจุดเริ่มต้นของไฟไหม้ฮะ
ตอนแรกเจ้าของคลิปตั้งใจนะฮะ
ให้คนที่เห็นคลิปช่วยโทรแจ้งการไฟฟ้า

แต่มันไม่ใช่แค่ไฟดับแล้วคุณผู้ชมครับ
มันระเบิดอีกทีแล้วคราวนี้ไฟลุกท่วมแบบนี้ นะฮะ

ซ้ายคือก่อนเกิดเหตุรุนแรง

ขวาคือเกิดเหตุรุนแรงเอาไม่อยู่แล้ว
ทีมข่าวไปพูดคุยกับนางสาวจิตราอัธใจครับ

ปีเป็นลูกจ้างของร้านขายถุงพลาสติก
หนีตายออกจากอาคารต้นเพลิงได้
เธอเล่าดูนะเล่าไปร้องไห้ไป
เนี่ยก่อนเกิดเหตุประมาณสิบเอ็ดโมง

แล้วมาซ่อมแซมสายไฟตรงจุดนั้นแล้ว
ซึ่งมีสายไฟพาดขนานอยู่กับตัวอาคารนะฮะ

ออกจากหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่

แล้วดังตุ้มตุ้มสองครั้งฮะ

หนีตายออกมาหันไปดูอีกที
ไฟโหมแรงแล้วครับ

หน้าร้านเขาบอกว่าเนี่ยเมื่อกี้รถไฟฟ้าคันสีเหลืองมาตัดไฟเขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องกลัวนะ แต่หนูบอก
จะไม่กลัวได้ไงในเมื่อควันมันขึ้น
แล้วเขาบอกว่าโทรหาเท่าแก่หนูก็โทรหาเฮียไบท์
ไบท์ก็บอกว่าเดี๋ยวดูให้พอเฮียไบท์ลงจากรถ
หนูก็บอกว่าเฮียไบท์เฮียไบท์มาดูข้างนอกน้ำมันรั่ว

น้ำมันรั่วถึงสายไฟมันก็เลยบุ้ม
แล้วหนูก็วิ่งออกมาหนูบอกเจ๊ทรายเจ๊ทราย

โอ้โหคุณผู้ชมครับเธอเล่าทั้งน้ำตาทั้งความตกใจ
กับสิ่งที่เธอเห็นแล้วรับรู้นะเวลานั้น
บอกว่าไฟมันไหม้อยู่มีเพื่อนคนงานติดอยู่ในอาคารสองคนด้วยนะ
แล้วก็ร้านที่เป็นต้นเพลิงมันเป็นขายพวกถุงพลาสติกกับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็อุปกรณ์บรรจุพันธุ์เป็นเชื้อไฟอย่างดี

ค่ะเพราะว่าเอาจริงนะคนที่เขาเห็นนะ
ว่าคนเสียชีวิตทั้งสองคนคือด้วยความที่โดนพลาสติกมันหลอมละลาย

ใช่ค่ะแล้วลักษณะมันเหมือนกับแบบเลี่ยมอัดกรอบพระ
คุณผู้ชมที่ดูสิความร้อนกับพลาสติก
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะพอเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งเนี่ยเขารีบเข้าไปช่วยเหลือ
คุณผู้ชมเห็นน้ำที่มันฉีดดับอยู่นี่ไหม

หัวฉีดน้ำนี่เป็นยี่สิบหัวเลยค่ะ

ตอนที่กำลังดับไฟดูเหตุการณ์หน่อยค่ะ
ตอนนี้ควันเริ่มเบาบางแล้ว

ควันอย่างเดียวนะครับ โอ้โหเนี่ยค่ะ

พยายามฉีดน้ำเพื่อดับไฟตรงนี้เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาเลยนะ

ล่วงไปเที่ยงจนล่วงไปบ่าย
ใช้เวลาอยู่สักพักนึงเลยนะคะ
แล้วอาคารพาณิชย์ตรงนี้มันก็มีเชื้อเพลิงอย่างดีเลย
เพราะว่าเขาขายพวกถุงพลาสติกถุงกระดาษ

ทีนี้การปฏิบัติงานเขาก็ต้องวางหัวฉีดน้ำยี่สิบหัว
สกัดเอาไว้โดยรอบทุกด้านเลยค่ะ
แม้ว่าด้านหน้าเนี่ยหน้าอาคารพาณิชย์เนี่ยนะ

แต่ในตัวอาคารเนี่ยมันยังมีความปะทุยังมีความร้อนอยู่อะค่ะ

จากทางสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพ
มาอีกคันนึงลากสายเลยนะ
ไปฉีดน้ำในตัวอาคารเห็นไหมตอนที่รถกระเช้ามาถึงแล้วนะคะ

เพราะว่ามันมีเรื่องของแรงอัดของน้ำเยอะ
แล้วทีนี้พอไฟมันเผาไหม้ไปแล้ว

มีน้ำฉีดไปเยอะจำนวนมาก
มันกระทบกับโครงสร้างนะพี่เบิร์ดดอม
ใช่ค่ะไม่รู้แหละว่าวันดีคืนดีมันจะถล่มลงมาหรือเปล่า

ตัวนักดับเพลิงเองก็ได้รับบาดเจ็บสิบเอ็ดคน

แล้วก็โดนกระเบื้องบาดตอนที่เข้าไประงับเหตุด้วย

กู้ภัยบางคนเขาสำลักควันอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะ

หามใส่เปรย์มาแบบนี้แล้วก็ส่งโรงพยาบาล
ส่งโรงพยาบาลไปทั้งสองโรงพยาบาลค่ะ

แล้วก็ที่โรงพยาบาลหัวเฉียวเจ็ดรายนะคะโอ้ย
ส่วนยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้ที่ยืนยันเนี่ยมี

ทีแรกที่ไปเจออย่างที่พี่น้ำแข็งบอกเลย
เหมือนมีเป็นพลาสติกห่อหุ้มไว้

ยังพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลไม่ได้ณตอนนั้นนะครับ
แต่ว่านะตอนนี้มีการชันสูตรอย่างละเอียดแล้วครับโดยหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาควบคุมเพลิงจนสงบได้
กู้ภัยครับไปสำรวจในอาคารศพแรกที่เจออยู่ที่ชั้นวางสินค้าด้านล่างในอาคารครับ
ส่วนอีกหนึ่งศพไปเจออยู่ที่ชั้นบนครับติดอยู่ระหว่างทางขึ้นบันไดชั้นสองกับชั้นสาม
จนถึงตอนนั้นเนี่ยยังไม่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลของทั้งสองคนได้
คือสภาพศพก็มันจะโดนพลาสติกห่อหุ้มเอาไว้
เจ้าหน้าที่ก็มีการมอบร่างให้กับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทย
ไปดำเนินการชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดครับ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคนแรกชื่อว่านางสาวจิราพัฒน์สุ่มมากอายุห้าสิบสองปี
อีกศพหนึ่งชื่อว่าคุณเพชรเดือมอายุสามสิบสี่ปี
คนนี้เป็นชาวเมียนมาแล้วก็เป็นลูกจ้างของร้านที่ศูนย์หายไปในทีแรกครับ
ทีนี้ผู้ว่าตอนแรกนะผู้ว่ายังไม่มา
ผู้ว่าส่งรองผู้ว่ามาควบคุมสถานการณ์ก่อนมาบัญชาการก่อนนะครับ
หลังจากนั้น ผู้ว่ามาเองเลยครับอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ
เดินทางจากหนองแขมไปตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้
พร้อมด้วยนางสาวทวิดากมลเวทรองผู้ว่ากอทม.
อาจารย์ชัชชาติก็แสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บครับ
อาจารย์ชัชชาติบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
หลังจากนี้เนี่ยต้องถอดบทเรียนกันแล้วมาปรับปรุงให้ดีขึ้น
โดยเฉพาะไอ้พวกเรื่องสายไฟที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดไฟไหม้เนี่ย
ต้องเร่งรัดจัดการให้มันเร็วขึ้น
แล้วต้องประสานกับการไฟฟ้านครหลวงครับเพื่อช่วยตรวจสอบ
สาเหตุของหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดที่เป็นต้นเหตุ
แล้วก็ทำให้ไฟลุกลามเข้าไปยังอาคารพาณิชย์จนเป็นเหตุแบบนี้ครับ
ก็คงต้องประสานกับการไฟฟ้านครหลวงอีกทีหนึ่งนะ
ว่าเหตุเกิดอย่างนี้มันก็คงเป็นบทเรียนราคาแพงนะ
ที่เราต้องเอาไปปรับปรุงนะแล้วผมว่าจริงแล้วก็เป็นหน้าที่

เพราะว่าจริงแล้วการไฟฟ้าก็เป็นผู้รับผิดชอบตรงนี้โดยตรง
โดยเฉพาะพวกสายที่ไม่ได้ใช้งานสายเก่า
แล้วก็อยู่นอกอาคารรวมไปถึงสายไฟ
ในอาคารที่มีสภาพเก่าเช่นกันครับ
เหตุการณ์นี้อาจารย์มองว่าเป็นบทเรียนเลยนะต้อง
การไฟฟ้าต้องมาช่วยดูแลช่วยปรับปรุงให้มันดีขึ้น
สั่งการให้แต่ละเขตดูเลยไปดูจุดเสี่ยงในพื้นที่ด้วย
ส่วนเรื่องอาคารที่น่าเป็นห่วงว่าอาจจะเกิดการถล่มหรือซุดตัวลงมา

ทางอาจารย์ชัชชาติก็บอกว่าได้มอบหมายให้สำนักโยธา

เข้ามาประเมินความปลอดภัยของอาคารในวันนี้แล้วด้วยนะครับ
อาจารย์ชัชชาติบอกว่าเดี๋ยวจะให้กฟนเนี่ยไปเร่งตรวจสอบ
หม้อแปลงไฟฟ้าประมาณสี่ร้อยลูก

เพราะว่าจริงเจ้าของอาคารเขาบอกมูลค่าความเสียหาย
ประเมินเบื้องต้นเป็นสิบล้านนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องหม้อแปลงเรื่องสายไฟคือชำรุดบ่อย
พอแจ้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็มาซ่อมนะ

นี่เจ้าของอาคารนะพี่เบิร์ตเขาจะปรึกษาทางทีมกฎหมายอยู่นะ
ว่าจะฟ้องร้องอะไรได้ยังไงบ้าง
แล้วการไฟฟ้าเองเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบ
เพราะจริงหม้อแปลงไฟฟ้าทุกตัวมันจะมีระบบเตือนภัย
ระบบป้องกันเวลาตัดไฟไงเวลามันเกิดกระแสไฟ
แต่อันนี้ต้องไปตรวจสอบนะถือว่าเป็นการเกิด

เป็นการเกิดเหตุเพลิงไหม้จากหม้อแปลงระเบิดเนี่ย
ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะถ้าเกิดว่ามันเกิดจากหม้อแปลงจริง
คุณผู้ชมก็อย่างที่บอกไปตอนต้นรายการแรกห้องข่าวหัวเขียวว่า
เข้าไปแจ้งบอกพิกัดได้ว่า
พื้นที่ที่คนอยู่หรือว่าคุณผ่านตรงจุดไหน
คุณเห็นว่าเฮ้ยมันมีหม้อแปลงดูเก่านะ
หรือมีสายไฟระโยงระยางดูไม่ปลอดภัยเนี่ยแจ้งไปได้นะครับ
ใช่เพราะนี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเท่าที่ตรวจสอบดูที่เขตวัดเรียบตรงนี้

มันจะถือเป็นครั้งแรกเลยเพราะที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุแบบนี้เลย ครับ
ไม่น่าไม่น่ารุนแรงขนาดนี้แต่ไม่เป็นไรครับ
แล้วก็เอาไว้เป็นบทเรียนครับทุกอย่างเกิด่ ขึ้นดีหมดฮะใช